ชาวอีสานเขาก็ต้องหาอาชีพเสริม

ออกไปขายสร้างรายได้อย่างดี

เขาซื้อขายกันได้ราคาดีจริงนะจ๊ะ

แม่ค้าขายอึ่งโหอึ่งอ่างคึกคักมาก

มันไม่ได้คึกคักมันตะเกียกตะกายหนี

ก็เลยเป็นโอกาสของเราของชาวบ้าน
ที่จะไปออกจับอึ่งมาขายสร้างรายได้

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาเลือกซื้ออึงอ่างกันแบบนี้ค่ะคุณ
คืนก่อนฝนตกตลอดคืนเลย
ตัวเองกับสามีก็เลยได้ทีละออกไปจับอึ่งดีกว่า
มันก็ออกมาเดินตามถนนข้างทุ่งนาอะไรกันแบบนี้เลยนะ
ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เขาบอกเขาจับอึ่งอ่างได้กว่าสิบกิโลกรัม แล้วก็มาโอ้เยอะ
ขายเนี่ยที่ตลาดจอแจแห่งนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
คุณจับได้สิบกิโล กิโลละสองร้อย นั่น แล้วคุณต้องนะ
มันจะสักกี่ตัวได้อะ ใช่คุณต้องเยอะยุบยับแน่นอน
เขาก็เลยบอกว่าทำให้มีรายได้เพิ่มเลยนะจากการขายของในช่วงนี้
ส่วนลูกค้าที่มาซื้ออึ่งเนี่ยก็จะเอาไปเป็นเมนูเด็ดบางคนก็อยากจะได้อึ่งไข่บ้างแหละ
ก็สลับสลับกันไปมีทั้งไข่ไม่ไข่ผสมปนเปย์กันไป
นูเด็ดยอดฮิตในช่วงนี้ก็คือต้มอึงค่ะเขาบอกยิ่งตัวที่มีไข่นะ
เขาบอกยิ่งกินยิ่งฟิน แล้วบางคนเขาเอาอึ่งไปทำอะไร มันจะมันอะ
อะไรครับ ปลาร้า อันนี้จริงเขาทำปลาร้าอึ่ง
ก็มีเหมือนกันเขาบอกถือเป็นของดีเลยนะ
แล้วต้องบอกว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในภาคอีสานในช่วงหน้าฝนแบบนี้
เอานะที่คุณกินไปคุณก็ไม่รู้หรอกปลาร้าอึ่งปลาร้าปลาปลาร้าอะไร
เดี๋ยวรู้สิแม่ค้าเขาต้องบอกสิ

ถ้ามีไข่มันก็จะเต่งหน่อย
แต่ดิฉันก็ไม่เอาจริงนะยังไม่กล้ากินอะ
แต่ว่าบางคนที่เขาเคยทานเขากล้าลองก็มีแล้วเขาบอกมันอร่อยจริง
ที่มีไข่นี่แบบมันมากโปรตีนเน้น
ไม่ไหวเห็นทั้งตัวมันไม่ไหว
มันเป็นวิถีอะนะเป็นวิถี ชอบแล้วกันเนอะ